ราวของพี่บอลเชิญยิ้มแล้วก็น้องโชครถแห่
ดูท่าจะบานปลายกันไปใหญ่แล้วค่ะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ทางฝั่งของน้องโชคเองนะฮะ
อัดคลิปขอโทษเจ้าภาพเหมือนจะดีใช่ไหม
ขอยุติงานกับพี่บอลทั้งหมดที่เหลือกว่าห้าสิบคิว
แต่ปรากฏว่าพอหลังจากโพสต์คลิปลงไป
พี่บอลเชิญยิ้มออกมาโพสต์ภาพเหมือนกัน
บรรดาสารพัดเจ้าภาพเขาจ้างเอาไว้ล่วงหน้าไปแล้วคุณ
แล้วก็แต่ละที่นะตามต่างจังหวัดไง
เขาขึ้นป้ายขึ้นรูปหรากันแบบนี้แล้วนะ
ว่าเป็นคอนเสิร์ตพี่บอลกับน้องโชคเนี่ยมาแน่เลยเนี่ยของดีชาววังกำนันผู้ใหญ่บ้านโอ้โหมากันหมดเลยแล้วพี่บอลก็เขียนแคป
บอกว่าต่างคนต่างรับผิดชอบในสิ่งที่ได้รับมอบหมายเถอะเจ้าภาพที่เขาจ้าง
เนี่ยเขาลงทุนไปตั้งเท่าไหร่ไหนจะค่าประมูลงานค่าป้ายโฆษณา
แล้วอีกเยอะแยะมากมายเราต่างคนต่างขึ้นเล่นก็แล้วกันนะ
ตัวพี่บอลเองเนี่ยก็ต้องทิ้งงานรายการค่ะทิ้งงานส่วนตัวไปตั้งเท่าไหร่
อย่ามาทำแบบนี้เลยแล้วมันมีประโยคเด็ดคุณผู้ชม
บอกว่าไม่เคารพกันแล้วไม่ว่าแยกแยะด้วยครับงานอย่าเสีย
คือจากข้อความก็เดาไม่ยากนะว่าจะฝากไปถึงใครนะ
ก็น่าจะฝากไปถึงน้องโชคที่มีประเด็นกันอยู่นะฮะขณะเดียวกันที่ทางน้องโชคนะฮะ
ก็ตัดสินใจขอยุติงานคู่กับพี่บอลก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรอีกคุณผู้ชม
แต่ว่าทางด้านภรรยาเนี่ยน้องนัทนี่นะภรรยาของน้องโชคเนี่ย
ถ้าเป็นคนในสื่อแล้วจะให้ข่าวยังไงก็ได้เหรอ
งั้นเคยเห็นคนที่มันสู้แบบหลังชนฝาหมาจนตรอกไหมคะ

บางคนก็บอกว่าอยู่เงียบก่อนดีไหมเรื่องมันกำลังแรง
บางคนก็บอกว่าโอ้ยไม่อยากให้ทะเลาะกันเลย
อยากให้มีโอกาสได้เคลียร์ใจกันกับฝั่งพี่บอล
หาทางลงที่สวยงามกันที่สุดเถอะนะคุณผู้ชมนะ
แล้วก็เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาคุณผู้ชม
จังหวัดสมุทรสาครเขาขึ้นป้ายประกาศไปแล้วไงว่าคู่นี้

พบกับบอลโชคบนเวทีวันแม่มหาชัย

อยากไปดูนะอยากจะไปเจ้าพงเจ้าภาพก็ลงทุนไปแล้ว
ปรากฏว่าคุณผู้ชมหายใจเข้าได้ทั่วท้องอยู่

ก็ขึ้นเวทีไปร่วมกันด้วยกันทั้งคู่
สปีริตนักแสดงสปีริตศิลปินนะคุณผู้ชม
รับงานมาแล้วก็ต้องขึ้นแสดงกันไป
แต่ว่าต่างฝ่ายต่างก็ขึ้นโชว์กับวงของตัวเองค่ะ

แฟนเพลงที่คิดว่าจะเห็นโอกาสทั้งคู่

โดยเฉพาะเพลงดังไงมันฮิตไงไอ้กรกรนี่นะ

โชคเขาก็แสดงในเพลงของตัวเองไป
ส่วนพี่บอลก็มาในนามของโจ๊กเกอร์แฟมิลี่
เดี๋ยวไปชมบางช่วงบางตอนบนเวทีเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
วันนี้นะครับฝนอาจจะโปรยปลายสักนิดหนึ่งนะครับผม
เดี๋ยวมาร่วมสนุกกับช่วงชั่วโมงคนก่อน

นะครับผมวันนี้อาจจะได้มาแบบรับเชิญนะฮะ
มี น้องชายที่น่ารักอีกคนมาให้กำลังใจ
บอกได้เลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักเขา
เสียงปรบมือและเกียรติกับคิงก่อนบ่ายครับผม

คุณผู้ชมได้ยินไหมตอนบนเวทีเนี่ย

คิวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเจอกับพี่บอลนะ
ส่วนพี่บอลเองเขาก็รับมาบอกว่าเนี่ย

ตอนแรกหลายคนบอกว่าจะเป็นโชคขึ้นมาหรือเปล่า
แต่กลายเป็นว่าเป็นคุณคิงก่อนบ่ายคุณผู้ชม
อย่างที่รู้กันตอนนี้อีกช่องนึงเนี่ย
โหนกระแสเนี่ยออกรายการอยู่สดตีคู่มาพร้อมเรานี้
คุณโชครถแห่มากับพี่บอลเชิญยิ้มด้วย
แล้วก็ภรรยาด้วยสองฝั่งคือมานั่งเคลียร์ใจกันอยู่นะ
ปัญหาหลักที่มีปัญหากันที่มันเคลียร์กันไม่ลงตัวก็คือ
เรื่องของการแบ่งคิวงานเรื่องของรายได้ที่จะได้รับ
แล้วก็การแบ่งวันแบ่งการรับงานต่างมันไม่ลงตัว
คุณผู้ชมเขาบอกว่าดูท่าจะยังเคลียร์ไม่ได้ง่าย
ดิฉันเชื่อเลยว่าวันนี้ต่อให้จบรายการของพี่หนุ่มเนี่ย
ก็ยังเคลียร์กันไม่จบเพราะว่าเขาต่อเวลาแล้วนะ
ต่อเวลาแล้วก็ไปต่อในเพจอีกนะคะยาวอะ
ก็อย่างวันแถลงวันแรกยังชั่วโมงนึง
ก็ต้องรอดูนะคะว่าท้ายที่สุดจะจบดีหรือเปล่า
แล้วก็ห้าสิบคิวที่เหลือมันจะเป็นยัง ไงเนาะ ใช่ค่ะ อะพี่